ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
อยู่ที่หอผู้ป่วยเฉพาะกิจแล้วฝั่งตรงข้าม

เป็นโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูนราช
แล้วน้องนักเรียนบอกว่ามองไปนอกหน้าต่าง

ตึกอยู่ตรงข้ามเขาก็โบกไม้โบกมือทักทาย
กรอนให้อะไรให้เหมือนแบบเป็นให้กำลังใจ

มีรายงานพิเศษในเรื่องนี้มาฝากค่ะ
กำลังใจจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรูญราษฎร์
ที่ตะโกนบอกไปแม้ทีมหมูป่าจะไม่ได้ยิน
ใจที่จะส่งแรงใจให้ทีมหมูป่าแข็งแรงโดยเร็ว เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้
อยู่ตรงกันข้ามกับหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ
ที่ทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม คนพักรักษาตัวอยู่ในขณะนี้
เด็กหญิงวรรณญาบัวน้ำจืด
นักเรียนโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราช
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ส่งกำลังใจถึงพี่ทีมหมูป่า
แม้ว่าจะไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันก็ตาม
ดีใจไหมคะที่จะต้องมาโครงสำคัญ

เช่นเดียวกับเด็กชายนัทถากรสุขแก้ว
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
ซึ่งแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจผ่านบทกลอน
ส่งถึงพี่ทีมหมูป่าเช่นกัน
ได้ต้อนรับพี่หมู

เสียงแจ้วแจ้วได้ยินไหม

หากสมบูรณ์แข็งแรงแล้วทุกสิ่ง
เชิญมาวิ่งเตะบอลก่อนกลับเอย
นอกจากเด็กๆจะมีส่วนร่วมในการส่งใจ
เพื่อเอาใจช่วยให้ทีมหมูป่าแข็งแรงโดยเร็วแล้ว
ทางโรงเรียนยังมีส่วนช่วยในการปฏิบัติภารกิจ
ช่วยชีวิตทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
โดยการประกาศให้นักเรียนเลิกเรียนก่อนเวลา
เพราะถนนด้านหน้าโรงเรียนเป็นเส้นทางลำเลียง
ทีมหมูป่าส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
อีกทั้งตำรวจต้องปิดการจราจรด้านหน้าโรงเรียนด้วย
ซึ่งนักเรียนทั้งหมด สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คน

เพื่อให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี
ในหลายวันในช่วงที่เริ่มรำเรียง
เราเริ่มวางแผนการว่าเราจะทำยังไง
ที่จะเคลียร์พื้นที่หน้าโรงเรียน
ชั่วโมงที่เราขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง
ทางไลน์ชั้นเรียนนะคะ ทางกลุ่มรถตู้
เราสามารถเคลียร์ผู้ปกครองออกจากบริเวณหน้าโรงเรียนไปจนหมด
รวมถึงการรับส่งนักเรียนที่จะออกจากโรงเรียน
คำพูดจากที่เราสอบถามรถตู้ว่ามีปัญหาไหม
มีผลกระทบอะไรไหมเขาบอกว่า
เพื่องานระดับชาติระดับโลก
เราขอเป็นส่วนร่วมซึ่งเราก็ดีใจมากนะคะ
ภารกิจพาทีมหมูป่าออกจากถ้ำหลวงในครั้งนี้
แม้ว่าเด็กๆที่นี่จะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง
แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ไม่ได้ให้โดยตรงแต่ก็ช่วยเหลือทางอ้อม
เพียงเท่านี้เด็กๆก็ดีใจเป็นที่สุดแล้ว